ต่อที่เรื่องของฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นเกมกลางสัปดาห์ซึ่งถือเป็นนัดที่ ห้า ของฤดูกาลนะครับ
แต่ว่าเราจะไปดูไฮไลท์ประตูของเกมระหว่าง

ก่อนหน้านี้ชนะรวดนะครับและเป็นทีมที่ยังไม่เสียประตูด้วยนะครับ
นาทีที่สิบเอ็ดเมืองทองได้จุดโทษนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าตัวนะครับที่ลุกขึ้นมายิงเองไม่พลาด
เมืองทองขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ

นะครับหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนจะยิงสวนตัวสมพรยศเข้าไป
แล้วก็เป็นประตูที่ เก้าสิบเก้า ของกองหน้าทีมชาติไทยในเวทีไทยลีกด้วยครับ
ก่อนจบเกม สอง นาทีเมืองทองมาได้ประตูปิดท้ายจากมงคลทศกรัยนะครับ
ที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อของเมืองทอง

เก็บใช้ชนะห้านัดติดนะครับและเป็นจ่าฝูง
พร้อมกับทำสถิติชนะติดต่อกัน สิบสี่ นัดเป็นครั้งที่สองต่อจากปี สองพันสิบหก นะครับ
ก็คือนับย้อนไป เก้า เกมในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว

ถือเป็นชัยชนะนัดแรกของชนบุรีในฤดูการนี้

บุรีรัมยูเนเต็ดชนะนครราชศรีมาไป สี่ ประตูต่อศูนย์
ตอนนี้ทีมประสาทสายฟ้าอยู่อันดับสองนะครับ

แพ้เชียงรายไปศูนย์ต่อสามนะครับ
เชียงรายอยู่อันดับสามมีสิบสามแต้มเท่ากับบุรีรัม

อย่างที่บอกไปว่า เก้า คู่ สามสิบเอ็ด ประตูเฉลี่ย
เกมละ สามจุดสี่สี่ ประตูให้ดูทั้งหมดคงจะไม่ไหว
ก็เลยคัดเลือกประตูสวยๆมาให้ชมกันนะครับ ครับ
ลูกแรกนะครับเป็นลูกยิงของธนบูลเกษารัตน์นะครับ
นักเตะไทยที่ค่าตัวแพงที่สุด
ปั่นโค้งลูกนี้สุดสวยนะครับ

ต้องเพิ่มเสียง หนักแน่นนิด หนึ่งนะฮะ ส่วนลูกที่สองนะครับมุด มุดเข้าไปเลยอ่า
เป็นลูกยิงของประกิจดีพร้อมนะครับ

ให้ชลบุรี เอฟ ซี เอาชนะ

ประตูต่อมานะครับเป็นเกมระหว่าง บี อี ซี เทโรเจอกับศรีสะเกษนะครับ
พิชิตพงษ์เฉยฉิวเปิดฟรีคิกครับฟรีคิกให้กับมาริโออาบรันเต้นะครับ
มง คือหันหลังมงเข้าประตูนะครับ มงด้วย สัญชาตญาณเลยตามน้ำเสย แล้วพี่ชงปั่น เข้าไปครับ
แม้จะเป็นกองหลังแต่ก็มงได้เฉียบขาดนะครับลูกนี้

เป็นประตูชัยให้เทโลชนะไปหนึ่งศูนย์นะครับ
และประตูปิดท้ายนะครับลูกขึ้นนำ สี่ศูนย์ ของ Honda นะครับไทย Honda
จังหวะที่ลาเฟริมาไหลบอลคืนให้กับธนวิทย์คำนะนะครับ
เอียงตัวยิงด้วยขวาเข้าไปครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นไทยฮอนด้าที่ชนะการท่าเรือไป ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ
ยิงแบบไม่จับ เลยอะ จังหวะดีมากลูกนี้ผ่านมือของวีระเข้าไป
ความสวยงามของมันก็เกิดจากการขึ้นเกมมานะครับ แล้วก็ส่ งให้ธนวิทย์ยิงลูกนี้เฉียบ คมที เดียวครับ success เลยครับ สี่ศูนย์ครับ ไทยฮอ นด้าครับ โอ้โห